นี่มาดูคุณฟิล์มบงกฎที่ฉันไปเจอที่ภูเก็ตด้วยล่ะค่ะ
ก็ถามกันอีกทีค่ะว่าไปทำหน้ามาเนี่ย

เปลี่ยนหลายรอบนะคะน้องฟิล์มก็คือทำประมาณ สามสี่หมื่นพันรอบ
แซวเล่นล่าสุดไปเกาหลีคือจริงนางมี
ผู้ชายทิ้งไงผู้ชายบอกว่าเธอเธอขี้เหลมากฉันขอเลิกกับเธอ
ก็เลยไปเกาหลีเลยตั้งแต่แรกถ้าอย่างนั้นผู้ชายที่ใส่แบบนี้
เออทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกนางก็เลยไปยกหน้ามาค่ะ
ก็เลยถามว่าเอาจริงเสพติดศัยกรรมหรือเปล่าแล้วทำ
ทำหลายจุดอยู่นะ คิดว่าสวยขนาดไหนคะน้องฟิล์มอะไปเคลียร์เลยจ้า
จริงเป็นปมเป็นปมแบบของตัวเองที่รู้สึกว่าตัวเองไม่สวยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าการทำศัลยกรรมมันคือการแบบพัฒนาตัวเองอย่างหนึ่ง
แต่ว่าฟิล์มก็ไม่ได้พัฒนาแค่รูปร่างหน้าตาภายนอกเนอะ
มันก็ต้องพัฒนาถึงแบบเรื่องสุขภาพเรื่องความสามารถเรื่องความคิดเรื่องอะไรต่างด้วยอะไรอย่างนี้
ถ้ามีคนมาว่าแบบเป็นแบบนักร้องติดศัยกรรมเราจะว่าไงบ้างคะ
คือฟิล์มรู้สึกว่าชีวิตนี้เกิดมาครั้งเดียวอะ
ก็เลยรู้สึกว่าฟิล์มเป็นผู้หญิงคนนึงที่อยากสวยแล้วฟิล์มก็ชอบร้องเพลงด้วย
ดังนั้นเนี่ยเกิดมาใช้ชีวิตครั้งเดียวถ้าเรามีโอกาสอะไรอย่างนี้ค่ะ

ไม่สัญญา ว่าจะไม่ทำก็รู้สึกว่าถ้ามันถ้ามันทำแล้วดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงก็คงไม่พลาดค่ะ อื ม หัว มานะ คะเออว่ากันไปจมูกเนี่ยโอ้ยยาวงอน เชียว ค่ะ อืม ค่ะ อืม ทำแล้วดีขึ้น ก็ไม่ พลาดนะคะ เออ เอาที่แบบ ว่าเรามั่นใจนะคะแล้ว ก็ดูแลตัวเองได้ก็โอเคแล้วนะคะหลายคน ก็ดูเอาไว้เวลาจะไปทำเนี่ยศึกษาคลินิกคลินิกโรงพยาบาลให้ดีกันด้วยแล้วกัน